ยี่สิบห้า
ตุลาคมสองพันห้ามร้อยสี่สิบสี่
เกิดเหตุระเบิดที่คลังแสงห้ากองสรรพวุฒิกองทัพบก
ตำบลหนองสามรายอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
แรงระเบิดมีรัศมีกว่าหนึ่งกิโลเมตร
ทำให้วัตถุระเบิดที่อยู่ในคลังใกล้เคียงเสียหายแปดครั้ง
พังราบเป็นหน้ากรองไม่เพียงเท่านั้น
ยังทำให้เศษซากวัตถุระเบิดกระเด็นไปโดนบ้านเรือนของประชาชนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียง

รวมทั้งทำให้โรงงานพลาสติกที่อยู่ห่างจากรั้วคลังแสงห้าร้อยเมตรถูกเพลิงไหม้
และจากเหตุระเบิดครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต เก้า ศพศูนย์หาย แปด ราย และบาดเจ็บ เก้าสิบสี่ ราย
มีบ้านเรือนวัดเสียหายอีกกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหลัง
หลังเกิดเหตุทหารและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงสั่งอพยพประชาชนในรัศมี ยี่สิบ กิโลเมตร
พร้อมสั่งห้ามคนเข้าไปในพื้นที่
เจ้าหน้าที่กันเนี่ยให้ห่างออกมาไกลมาก
เรามองอยู่ก็คือเห็นพอบุ้มเราก็เห็นเลยว่าอยู่ใกล้ใกล้เขาปันไฟขึ้นเสียงดังสนั่น
แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือมีลูกระเบิดที่ยังไม่ระเบิดเนี่ยลอยมานะครับ
เพราะพอระเบิดปั๊บมันทำให้ระเบิดที่ยังไม่ทำงานเนี่ยกระเด็นมายังเห็นเลย
คือเห็นก็ระเบิดหัวปีเนี่ยลอยมาเต็มเลยแล้วก็มาตกตามถนนมาตกใกล้อะไรอย่างนี้เลยนะครับ

หลังควบคุมสถานการณ์ได้ทหารช่างจากกองพันที่สามจังหวัดราชบุรีแปดสิบนาย
พร้อมอุปกรณ์เก็บกู้วัตถุระเบิดแบ่งกำลังออกเป็นสามชุด
แรกเดินแถมเรียงหน้ากระดานเพื่อเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ปลิวไปตกในพื้นที่
บริเวณใกล้กับถนนมิตรภาพ
ส่วนอีกสองชุดเข้าไปตรวจสอบภายในคลังแสงร่วมกับหน่วยทำลายวัตถุระเบิด
มีชาวบ้านอะขับมอเตอร์ไซค์มาเอาถือลูกระเบิดอะ
เขายังไม่เข้าเลยก็ต้องประสานหน่วย อี โอ ดี ซึ่งเป็นชุดเก็บกู้เท่านั้นเข้ามาได้ สำหรับคลังแสงแห่งนี้กองทัพสหรัฐร่วมกับกองทัพไทย
จัดสร้างขึ้นในสมัยสงครามร่มกล้า
เพื่อใช้ในยามเกิดเหตุการณ์ไม่สงบในภูมิภาคอาเซียน
ถือเป็นคลังแสงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและอาเซียน
มีพื้นที่กว่าพันไร่เก็บวัตถุระเบิดหลายพันตัน
ระเบิดนานาชนิดกระสุนปืนใหญ่กระสุนปืนรถถัง
กระสุนปืนต่อสู้อากาศยานและวัตถุระเบิด
ที่ยึดได้จากชายแดนไทยกัมพูชา
จากการสืบสวนสอบสวนพบว่า
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ตุลาคม สองพัน
กองทัพบกมีกำหนดทำลายวัตถุระเบิดที่เสื่อมสภาพ
ที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายภายในคลังแสง
ซึ่งระหว่างเจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติการเคลื่อนย้าย
ได้เกิดการระเบิดขึ้น

มาจากระบบนิรภัยของลูกระเบิด
ที่จะไปทำลายบางนัดบกพร่อง
ทำให้ชนวนจุดระเบิดอยู่ในสภาพพร้อมทำงานทันที
เมื่อได้รับการกระทบกระเทือนจากการขนย้าย

เกิดปฏิกิริยาทางเคมีทำให้เกิดการระเบิด
รวมทั้งอาจเกิดจากอุณหภูมิความร้อน

เป็นเหตุให้เกิดการประทุของวัตถุระเบิดแล้วเกิดเพลิงไหม้

ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิดทั้งหมด
รวมทั้งวางมาตรการเข้มงวดในการทำลายกระสุน
และระเบิดที่หมดอายุอย่างเคร่งครัด
เพื่อไม่ให้ความสูญเสียเกิดซ้ำรอยขึ้นอีก